คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุหินถล่มที่ปราสาทพันยอดที่สตูล
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดคุณเอกรัฐหลีเซ็น
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกรม ทรัพยากรธรณีค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
คือตรงที่เกิดเหตุปราสาทหินพันยอดอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา
ค่ะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเชือกพร้อมกับทงแดงไปกั้นแนวโดยรอบ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าบริเวณนี้อันตราย
พร้อมทั้งประกาศปิดพื้นที่แล้วก็ห้ามนักท่องเที่ยว
เข้าเที่ยวชมเป็นการชั่วคราวด้วยนะคะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายค่ะ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนนะคะท่านยังออกคำสั่ง
ประกาศห้ามเรือโดยสารแล้วก็เรือประมงทุกชนิด
ล่องผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุหินถล่มดินถล่มนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานธรณีทรัพยากรธรณีเขตสี่สุราษฎร์ธานี
จะใช้โดรนบินสำรวจ
พร้อมกับตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวจะประเมินว่าจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยว
เข้าเที่ยวชมได้หรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นต้องปิดพื้นที่บางส่วนก่อน

โดยประสาทหินพันยอดถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียน
เป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลกนะคะ